วันนี้วันที่ยี่สิบสองแล้วถ้านับไปสู่สัปดาห์นี้มันจะเป็นวันคริสต์มาส
แล้วปีนี้นะคะยอดขายชุดซานต้าแซนตี้ก็ขายดีโดยเฉพาะที่โคราชจ้า
ตระเวนดูแต่ละร้านค้ากันหน่อยนะคะ
อย่างร้านจำหน่ายเสื้อผ้านี่นะคะตอนนี้คึกคักมากเลยค่ะ
บรรยากาศที่เราเห็นอยู่นี้นะคะอยู่ที่จังหวัดนครราชศรีมาเนอะ
เขาก็นำชุดซานต้าแซนตี้มาจัดจำหน่ายอะค่ะ
เพื่อต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสที่จะมาถึงไม่กี่วันนี้นะ
ไปสอบถามเจ้าของร้านขายเสื้อผ้าแห่งหนึ่งในซอยตรอกจันทร์ค่ะ

บอกว่าปีนี้ร้านขายเสื้อที่ขายชุดแซนต้าแซนตี้นี่ขายดีมาก

เพราะว่าช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนหน่วยงานบริษัทต่าง
ก็สามารถกลับมาจัดกิจกรรมรื่นเริงได้แล้วไง ค่ะ
มาจัดงานปาร์ตี้จัดงานคริสต์มัสได้แล้ว
ก็เลยจะต้องมีการแต่งตัวตามธีม
เห็นไหมคะแล้วชุดคริสต์มาสแต่ละปีแต่ละรุ่นก็สวยงาม
บางชุดบางรุ่นก็เหมือนกับว่าเอามาใส่ในชีวิตประจำวันได้
บางชุดก็แบบสวยเก๋เป็นซันตะคอร์สกันมาเลย

ทำให้รู้สึกว่าปีนี้นี่แฮปปี้ทั้งลูกค้าแล้วก็คนขายเลยเนาะ
เดี๋ยวเรารอดูแหละเสาร์อาทิตย์นี้ดิฉันเชื่อว่าเจอซันต้าเซนตี้กันเต็มบ้านเต็มเมือง
แต่ว่ายังไงก็อย่าลืมนะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยเพราะว่าไปปาร์ตี้กันเยอะว่าอาจจะเสี่ยงเจอโรคภัยด้วยนะคะ ครับ